ท่านผู้ชมครับตำรวจก็ทำงานด้วยความรวดเร็วนะฮะ
หลังจากเมื่อวานนี้มีคนไปเจอศพนางราตรีน้อมบุญลืออายุห้าสิบแปดปี
ที่มีอาชีพเก็บของเก่าขายเสียชีวิตอยู่ในบ้านใช่ไหม
แล้วก็มีภาพของบุคคลต้องสงสัยที่ขี่จักรยานยนต์พ่วงข้าง
หลบหนีไป พร้อมกับลูกสาว อายุสิบปี นี่นะฮะ ค่ะ
ชื่อในหลังนะครับเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่พัทธลุงอ่า
พังงานะครับที่ไปเจอศพที่บ้านพักที่พังงา
ที่บ้านพรุเตียว อำเภอตะกัวป่านะครับ ส่วนตัวคนก่อเหตุวันนี้
ตำรวจเนี่ยไปจับกลุ่มตัวได้ที่อำเภอท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะ
หนีไปอยู่บ้านลูกชาย อ่าเบื้องต้นเนี่ยเขาอ้างว่า
ทำร้ายเขาจนเสียชีวิตเพราะไม่พอใจที่มาด่าทอ
แล้วมาตบหัวลูกสาวเขา เลยเก็บความแค้นเอาไว้ อ๋อเหรอ อืม
แม่แต่ผู้ตายกับสามีผู้ตายเนี่ยเขาให้ที่อยู่ที่กินนะ
ใช่แล้วเขามีกระเป๋าเงินที่หายไปด้วยนะ ใช่ สองหมื่นสี่ นี่นะฮะ
คือถ้าจะอ้างว่าแค้นเรื่องมาด่าทอมาต่อว่ามาตบหัวลูกสาวเนี่ย
เอาเงินเข้าไปทำไม แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะ
ใช้วิธีการเอาผ้ามาผูกแขนเขามัดไพร่หลัง อืม หรือจะฆ่าชิงทรัพย์
เดี๋ยวต้องสอบปากคำขยายผลต่อนะครับคนก่อเหตุชื่อในหลังนะฮะ
ชื่อจริงชื่อนายอุดมศักดิ์โลนารายนะฮะอายุสี่สิบสี่ปี
วันนี้ตำรวจสพท่าสาราที่นครศรีธรรมราชไปคุมตัวได้นะครับ
ขโมยกระเป๋าสะพายของผู้ตายมาด้วยซึ่งมีเงินอยู่สองหมื่นสี่พันบาท
เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนสิบหกกุมภาพันธ์สพตะกัวป่า
หลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุวันนั้นก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ
ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นในหลังขี่จักรยานยนต์พ่วงข้าง
หนีไปกับลูกสาวอายุสิบขวบ โดยจ้างให้คนเนี่ย
ไปส่งที่สถานีรถไฟพุนพินที่สุราชธานีด้วยเงินสามพัน
แล้วหนีต่อมาที่บ้านของลูกชายที่อำเภอท่าสารานครศรีธรรมราช
แล้วก็ถูกตามไปจับกลุ่มตัวได้ จากนั้นตำรวจก็ส่งตัวในหลัง
ที่ท้องที่เกิดเหตุนะครับเจ้าของคดี
ก็คือสพตะกัวป่าที่จังหวัดพังงานะครับ
ในหลังสารภาพอ้างว่าก่อเหตุฆ่านางราตรีจริง
เนื่องจากโมโหที่ถูกนางราตรีกับสามีเนี่ย ซึ่งซึ่งดื่มเหล้าจนเมา
ชอบมาดุด่าแล้วก็ตบหัวลูกสาวเขา เวลาที่สองสามีภรรยาคู่นี้เขาเมาเหล้า
แล้วตัวเขาเนี่ยเขารักลูกสาวเขามากเขาก็เลยทนไม่ไหวเก็บความแค้นเอาไว้
คืนวันเกิดเหตุก็ลงมือด้วยการใช้ผ้าขนหนูไปรัดคอผู้ตายตอนที่เขานอนอยู่ในห้อง
แล้วก็เอาผ้าเนี่ยมามัดมือเอาไว้ ขณะเกิดเหตุลูกสาวเขาหลับอยู่อีกห้องนึง
ไม่รู้เห็นเหตุการณ์อะไรด้วยอ่านี่มาอาศัยบ้านเขาอยู่นะเนี่ย
ค่ะ จากนั้นก็เอากระเป๋าเข้าไปด้วยซึ่งในกระเป๋าเนี่ยมีเงินสองหมื่นสี่
นี่ฮะ ช่วงสายวันนี้นะครับหลังจากสอบปากคำขยายผล
หลังรับตัวมาจากทางฝั่งนครศรีธรรมราชเรียบร้อยสภ.ตะกั่วป่านำตัวในหลังไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ที่บ้านหลังเกิดเหตุ ชาวบ้านญาติพี่น้องของผู้ตาย
มาดูการทำแผนมาดูหน้าผู้ต้องหากันเยอะเลยนะฮะ ล้วนตะโกนสาบแช่งในหลัง
คือให้มาอยู่อาศัยด้วยด้วยความสงสาร
นี่ฮะสุดท้ายนี่มาฆ่าเขาตาย

ทำแผนนะครับจุดแรกเป็นห้องนอนของผู้ตายนะครับในหลังอ้างว่าตอนนั้นผู้ตายนอนหลับอยู่นะฮะ
ลักษณะนอนตะแคงหันหน้าเข้าผนังห้อง ก็เลยใช้จังหวะนี้ เข้าไปในห้องแล้วกดเขาคว่ำหน้ากับที่นอน
ใช้ผ้าขนหนูเนี่ยรัดปากรัดคอจนแน่นิ่งไป แล้วก็เอาผ้ามามัดมือผู้ตายเอาไว้
แล้วไปหยิบกระเป๋าเงินของเขาไป มีเงินสองหมื่นสี่เลยนะฮะ
จุดที่สองนะครับเป็นห้องนอนของในหลังกับลูกสาวนะครับอยู่อีกห้องหนึ่ง
หลังบอกว่าตอนนั้นลูกสาวหลับอยู่ พอก่อเหตุแล้วก็ไปปลุกลูกสาวเพื่อพากันหนี
เอาเงินสองหมื่นสี่ออกมาจากกระเป๋าผู้ตายทิ้งกระเป๋าเอาไว้ที่ต้นไม้หน้าบ้าน
แล้วก็ขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างเนี่ยหลบหนีไป ก็หนีไปถึงบ้านลูกชายที่นู่นแหละ
นครศรีธรรมราช นี่ขณะทำแผนนะครับ ค่ะ
คุณสุชาดาผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปตามคดีนี้นะครับ ก็พยายามถามในหลังคนก่อเหตุ
บอกไปฆ่าเขาทำไมเนี่ยฆ่าเขาเพราะอะไร ในหลังก็ยังอ้างเรื่องความโมโหนะ
อ้างว่าผู้ตายเนี่ยชอบดุดาชอบผลักหัวลูกสาวเขา ชอบทำร้ายร่างกายลูกสาวเขา
ก็เลยก่อเหตุอ่าคำถามคือเอ้าถ้าโมโหเขาจริงแบบนั้นอะอืม
แล้วเงินเขาเอาไปทำไมใช่กระเป๋าเงินเขามีเงินอีกสองหมื่นสี่
ในหลังบอกก็หยิบไปก่อนเพราะว่าเผื่อเอาไว้ใช้ตอนหลบหนี
พี่โมโหประกบเรื่องอะไรจ๊ะ ด่าลูกผมด้วยครับตวัดลูก ถึงกับทำร้ายร่างกายไหมคะ ก็ตบหัว อืม
แล้วที่เอาเงินไปอะคะ ก็ไม่มีค่ารถไงครับ
ส่วนสามีของผู้ตายนะครับนายสำรวยอายุห้าสิบเอ็ดปีนะครับ
วันนี้ก็รู้ข่าวว่าผู้ต้องหาเนี่ยถูกจับได้แล้วแล้วถูกคุมตัวมาทำแผน
แต่ลุงสำรวยแกบอกแกไม่กล้าไปดูการทำแผน อ่า
บอกแกไม่ไม่อยากเห็นหน้าในหลังอืมอ่า
เพราะแค้นใจแล้วก็เสียใจมาก เมียต้องมาตายด้วยน้ำมือในหลัง
ทั้งทั้งที่อุตส่าห์ช่วยเหลือในหลังกับลูกสาว เห็นไม่มีที่อยู่อาศัย
ก็ให้มาพักมาพิงที่บ้าน ให้กินข้าวกินน้ำ ให้ข้าวแดงแกงร้อน
ส่วนตัวลุงสำรวยบอกไม่มีอะไรจะพูดกับผู้ต้องหา ตอนนี้ก็ได้แต่ทำใจ
คิดซะว่าเป็นเวรกรรมที่ต้องมาเจอคนแบบนี้
จากนี้ไปขอให้ในหลังเนี่ยไปชดใช้กรรมที่ก่อขึ้น
ส่วนที่ผู้ต้องหาอ้างว่าเจ็บแค้น ที่ผู้ตายกับสามีเนี่ย
ชอบมาต่อว่าด่าทอ ชอบมาตบหัวลูกสาวเขา อ่า ค่ะ
ลุงสำรวยแกบอกแกขอยืนยันหน่อยอืม

ก็ ขอขอบคุณตำรวจทุกท่าน ที่ ทำงานได้เร็ว
ไม่ไม่อยากทำไม่อยากเห็นหน้า
ก็ช่างมันถือว่าเวรกรรมของเรา

เนี่ย เลิกกับแม่ไปมีเมียใหม่แล้วพ่อก็ออกจากบ้านไป
ครั้งล่าสุดที่เคยคุยกันก็คือนู่นเลยฮะสามสิบเอ็ดมกราคม
ตอนนั้นพ่อโทรมาหาบอกไม่มีเงินใช้ไม่มีที่อยู่ด้วย
ก็เลยบอกให้พ่อเนี่ยไปอยู่กับญาติที่ภูเก็ตไหมล่ะ
เงินไปให้พ่อสองพันแล้วก็ไม่ได้ติดต่อกันอีก
วันที่พ่อถูกจับเนี่ยลูกชายบอกตกใจมาก
พ่อเนี่ยบอกว่าทำไปเพราะไม่พอใจที่น้องสาวถูกทำร้าย
ส่วนเงินที่ไปเอาของเขามาด้วยเนี่ยของผู้ตายเนี่ย
เพราะต้องการมีเงินติดตัวนะเดี๋ยวต้องหนี
แล้วต้องพาน้องสาวเนี่ยไปฝากกับคนอื่นก็คือมาฝากกับพี่ชายก่อน
ขณะเดียวกันนะครับตัวของลูกชายก็บอกว่าปมเหตุที่แท้จริง
เขาก็ไม่รู้หรอกว่าคืออะไรรู้แต่ว่าพ่อเขาเนี่ยเป็นคนใจร้อน
คือว่าที่แกบอกผมก็คือ คือแกจะรักลูกแกคนนี้ครับ
แล้วก็แกไม่เคยด่าไม่เคยตีไม่เคยอะไรเลยครับ
แต่ที่แกบอกผมก็คือว่า ทางครอบครัวของป้ากบอะครับ

ด่าแล้วก็มีการตีลูกของแกครับ
แต่สามีผู้ตายยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะฮะ

เขาไม่สามารถมาชี้แจงอะไรได้แล้วนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ลูกสาววัยสิบขวบของในหลังเนี่ย
นี่เป็นน้องต่างแม่ของของอาร์ตเขานะที่นั่งคุยกับผู้สื่อข่าวของเรา ค่ะ
เขาบอกก็ไม่เป็นไรเขาก็ต้องดูแลน้องสาวต่อไป
เพราะว่าพ่อก็ถูกจับติดคุกไปแล้ว
นี่นะฮะ ขณะเดียวกันเนี่ย
เดี๋ยวจะติดต่อไปยังญาติของพ่อที่ภูเก็ตนะ
เผื่อจะให้มาช่วยรับน้องสาวไปดูแลต่อด้วย
เพราะเขาก็ต้องทำงานของเขาเดี๋ยวจะไม่มีเวลาดูน้อง
ในหลังนะครับตำรวจนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดตะกัวป่าแล้วนะครับ

ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็ข้อหาเรื่องการชิงทรัพย์
นี่นะฮะเป็นข้อหาที่เกี่ยวข้องอีกสองข้อหานะครับ

ญาติญาติก็ได้เตรียมพื้นที่ในการจัดงานศพให้กับนางสำรวยนะครับ
สามีก็เตรียมเสื้อผ้ากางเกงรองเท้าของภรรยาเอาไว้
รวมทั้งผ้าห่มด้วยเพื่อไว้ให้ภรรยา

หลังจากชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอนเรียบร้อยแล้ว
คือลุงสำรวยแกถึงกับสุดเลยอะอืม
ตอนเห็นร่างของภรรยา บอกยังทำใจไม่ได้นะครับ
พร้อมกับขอยืนยันอีกครั้งว่าสิ่งที่ผู้ต้องหากล่าวอ้างมาเนี่ย

แล้วในคืนวันเกิดเหตุแกก็ไม่ได้อยู่ที่ห้อง

เพราะฉะนั้นไม่มีใครยืนยันอะไรได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
มาฆ่าชิงทรัพย์ หรือต้องการอะไร
เพราะว่าผู้ตายเขาก็ไม่สามารถพูดได้แล้ว

ช่วงเย็นมีพิธีรดน้ำศพนะครับ

ชาปนกิจ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้นะครับ ค่ะ